ทีนี้เห็นคุณสืบสกุลเล่าเรื่องรถใหญ่เอาเรื่องรถใหญ่ต่อเลยละกันนะคะ
รถนี้เป็นรถบรรทุกสิบแปดล้อแล้วบรรทุกท่อส่งน้ำ
คุณผู้ชมนึกขนาดนะหน้ากว้างประมาณเมตรหนึ่งแล้วยาวสิบกว่าเมตร
ที่คุณผู้ชมเห็นสีน้ำเงินเนี่ยค่ะปรากฏว่าคนขับวูบ
แล้วเป็นยังไงบรรทุกมาแบบเต็มเลยอะ
ปรากฏว่ารถมันตกคูน้ำแล้วไอ้ท่อนี้มันถลายเข้าไปทะลุกระจกตรงหัวเก๋งตรงคนขับ

นี่เกือบโดนหัวเขานะแต่ก็รอดตายหวุดหวิดนะครับแต่ว่าเรียกว่าเป็นการเทกระจาดเทท่อเลยไหม

นั่นคือปั๊มน้ำมันนะแล้วไอ้ท่อส่งน้ำเนี่ยมันก็ถลายเข้าไปในปั๊มน้ำมันไปตรงลานที่เขาให้จอดรถเติมน้ำมัน
นึกภาพดูนะถ้าท่อนี้มันไปโดนตู้เติมน้ำมัน
แล้วมันกระแทกแรงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยโอ้โหไฟพลึบเลยนะ
ไฟไหม้เกิดระเบิดขึ้นมา ใช่ค่ะเนี่ยสภาพนะเออโอ้โหดูสิ
มันยาวแบบนี้คุณผู้ชมคะยาวเนี่ยสิบสองเมตรนะไอตัวท่อที่เป็นท่อส่งน้ำ
ท่อส่งน้ำเนี่ยนะคะหน้ากว้างเนี่ยเมตรหนึ่งมีทั้งหมดเก้าท่อเนี่ย
แล้วมันอยู่ในสภาพที่มันไหลออกมาจากตัวพ่วงทะลุหัวเก๋งภาพเห็นแบบนี้ก็หวาดเสียวนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดขึ้นตอนประมาณตีสามครึ่งที่ผ่านมา ครับ
จุดตรงนี้ก็คือตรงหน้าปั๊มน้ำมันริมถนนสุวินทวงนะคะ
แขวงกระทุ่มรายที่เขตหนองจอกท่อส่งน้ำขนาดใหญ่เนี่ย
มันถลายเข้าไปเห็นไหมในโซนของปั๊มน้ำมัน
ตั้งแต่ทางเข้าเลยแล้วท่อมันขวางแบบนี้นี่
มันยาวมันใหญ่มันหนักมากเลยนะ โอ้โห
ทีนี้ตำรวจสนสุวินทวงค่ะแล้วก็กู้ภัยเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุไปช่วยเหลือแน่นอนแหละ
คนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อออกมาจากตัวรถไม่ได้
ได้รับบาดเจ็บตรงขาขวาทีนี้ช่วยนำตัวออกมา
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเวชการุณรัฐ ครับ
จากการสอบถามคนขับรถบรรทุกได้รับบาดเจ็บก็จริง
แต่ยังมีสตินะคะยังเล่าได้ใช่
เขาเล่าบอกว่าคนขับรถบรรทุกชื่อนายวิทิศบุญโกศลนะ
บอกว่าผมเนี่ยขับรถบรรทุกท่อน้ำเนี่ยมาจากจังหวัดปฐุม
ก็กำลังจะเอาท่อส่งน้ำไปยังโรงไฟฟ้าบ้านบึงที่ชนบุรี
ตอนขับมาคุณตำรวจผมเหนื่อยผมล้ามาก
พอมาถึงจุดตรงนี้ผมวูบไม่รู้สึกตัวเลยอะ
จู่รถผมมันก็เสียหลักถลายตกลงไปที่คูน้ำข้างทาง
เขายอมรับเลยนะผมวูบจริงพี่
ผมรู้สึกเลยแบบว่าโอ้โหมันเสี้ยววินาทีที่ผมวูบไป
แล้วเกิดอุบัติเหตุนะฮะ เหมือนน็อกไปเลยคุณผู้ชม
ทีนี้ค่ะพอรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีนึง
ปรากฏว่าได้ยินเสียงดังทะลุกระจกมาตรงคนนั่ง
แล้วเห็นท่อเนี่ยที่เขาบรรทุกแบกมาเนี่ยนะ
แล้วมันหักลงมาตรงหัวเก่งตรงนี้เลยค่ะ
ตัวเขาขาขวาขยับไม่ได้

โชคดีนะที่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วกู้ภัยก็รีบมาช่วยเหลือได้ทัน
เอาตัวคนขับออกมาแต่คุณคิดดูสิถ้าองศามันผิดนิดเดียวนะ
นี่มันทะลุหัวเก๋งมาตรงคนนั่งแล้วไม่มีคนนั่งอยู่ใช่ไหม
ถ้าเกิดว่ามันทะลุมาตรงคนขับพอดีกระแทกเข้าไทยทอย
โอ้โหนี่จะเป็นเหตุสูญเสียนะ
มีสิทธิ์เสียชีวิตได้เลยนะฮะ
ส่วนคนที่ปั๊มว่าไงคุณคงตกออกตกใจเหมือนกัน
ใจสิเขาเห็นเหตุการณ์อยู่เนี่ยนะคะตีสามครึ่งอะนายวันหมัดพนักเอ่อ
นายมานะวันหมัดพนักงานปั๊มเขาก็บอกแบบนี้
บอกอุ๊ยตอนนั้นน่ะนะผมก็กำลังทำงานอยู่
ได้ยินเสียงเป็นเสียงดังสนั่นมาเลย

ทีนี้พอหันไปเห็นท่อน้ำขนาดใหญ่

แล้วก็กลิ้งมาอยู่ในลานเติมน้ำมัน

คิดดูสิคือถ้าเกิดว่ามันมา
มันมาพุ่งตรงกระแทกมาเนี่ยนะคะทำให้ตู้เสียหาย
แล้วมันมีความร้อนเอาเกิดแรงระเบิดนี้
ไฟลุกพลึบทั้งปั๊มแน่ เนี่ย ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนตีสามครึ่งนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ในช่วงของการประสานหน่วยงาน

มันหนักนะมันไม่ใช่แบบเข็นได้เลยนะคะ